เรื่องหนึ่งคุณผู้ชมที่เราตามกันนะคะ
ก็คือเรื่องของการส่งตัวกลับของเสียอ้วนจากกัมพูชานั่นเอง
วันนี้เนี่ยเป็นพาดหัวตัวรองในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เรายังไม่เห็นรูปของเสียอ้วน
หรือว่าภาพเคลื่อนไหวของเสียอ้วนหลังจากควบคุมตัวมาได้เต็มนะ
คือยังไม่เห็นตัวเป็นของเสียอ้วนนะฮะ
เพราะว่าเท่าที่ผู้สิทธิ์ข่าวถ่ายได้ทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นสื่อหนังสือพิมพ์หรือว่าสื่อทีวี
ก็จะเป็นภาพของรถที่เคลื่อนผ่านเขตชายแดน
ใช่รถสองคันฟอร์จูเนอร์สีดำสีขาว
เฮลิคอปเตอร์ที่บินขึ้นจากต่อชดสิบสองนั่นเองนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะทางด้านรองนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาเนี่ยนะคะ
อนุมัติให้ส่งตัวเสียอ้วนกลับมา

ทีนี้เจรตำรวจแห่งชาติก็เดินทางไปรับตัวค่ะ

ปักหลักรออยู่เลย

ไม่ว่าจะเป็นที่ตมอรัญญประเทศนะครับ
หรือไม่ก็กองบินตำรวจนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการตำรวจสันติบาล

รวมถึงไปรอที่สพนาจอมเทียนด้วยนะที่ชลบุรี
เพราะว่าเราก็ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัด

จะเอาไปสอบปากคำทำแผนที่สพนาจอมเทียน
หรือจะเข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติกันก่อน
เพื่อให้พบตรแถลงก่อนนะครับ
ค่ะ ซึ่งก็ทางตำรวจเนี่ยนะคะได้ควบคุมตัวเสี่ยอ้วน
เข้ากรุงเทพมหานครเพื่อที่จะสอบสวน
หลังจากที่นายซอเคงรองนายกรัฐมนตรีกัมพูชา
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชา
อนุมัติให้ทางตมกัมพูชา
สามารถนำตัวเสียอ้วนผลักดันกลับประเทศต้นทาง

เมื่อวานนี้มีกระแสข่าวออกมาว่า
ก็มีการเซ็นกันแล้วก็ผลักดันกัน

ค่ะก็เฝ้าติดตามเกาะติดตลอดเลย

มันก็เลื่อนมาเรื่อยตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่แล้ว
ทีนี้ทางตมกัมพูชาค่ะ

จากกรมตรวจคนเข้าเมืองของกัมพูชา

มาส่งผลักดันกลับไทย

ที่จังหวัดบันเตียนเมียนเจย
ซึ่งอยู่ตรงข้ามด่านพรมแดนอรัญญประเทศ
จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกของไทยเนี่ยนะคะ ครับ
ซึ่งหลังจากนั้นตำรวจก็ได้ควบคุมตัว

ที่บริเวณหน้ากองกำกับการ
ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสอง อรัญญประเทศ
ทีนี้มันก็มีภาพที่เห็นว่าเฮลิคอปเตอร์สองลำขึ้นบิน

เพื่อที่จะนำตัวมาที่กองบินตำรวจท่าแร้งรามอินทา
มาถึงกรุงเทพเมื่อคืนนะคะคุณผู้ชม
ช่วงประมาณสักสามทุ่มครึ่ง
แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็สักประมาณหกโมงเย็น
ทีมข่าวของเราก็ไปรออยู่ที่กองบินตำรวจที่ถนนลามอินทรา
เพราะว่ามีขบวนรถตำรวจประกอบด้วยรถตู้

แล้วก็รถเก๋งจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ก็คาดว่าเตรียมรับตัวนายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วนนี่แหละครับ
ที่ข้ามด่านพรมแดนทางปลอยเป็ดมาแล้ว
มาที่ด่านพรมแดนอรัญญประเทศ
จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกของบ้านเรา
จากนั้นขึ้นฮอมาลงที่กองบินตำรวจแห่งนี้
ผู้สื่อข่าวก็เฝ้ารอกันตั้งแต่หกโมงเย็น
และสักประมาณ๒ทุ่ม๒๐นาที

มีรายงานว่าที่ด่านชายแดนอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์เจรตำรวจแห่งชาติ
โทรศัพท์แจ้งตำรวจตมอรัญญประเทศ
อให้อำนวยความสะดวกเปิดทางให้รถฟอร์จูเนอร์สองคัน
ใช่เป็นรถฟอร์จูเนอร์สีดำกับสีขาว
แล้วก็ติดฟิล์มดำทึบเลยนะคะ
คือให้ผ่านมาบริเวณด่านชายแดน
ใช่ครับซึ่งมีพลตำรวจเอกสุชาติเจรตำรวจแห่งชาติ
นั่งอยู่ในรถพร้อมกับชุดสืบสวน
จากนั้นวิ่งมาจากฝั่งปลอยเป็ดประเทศกัมพูชา

เป็นรถคันที่รับเสียอ้วนออกมาจากกัมพูชา
แล้วเข้าฝั่งไทยได้เรียบร้อยแล้ว
ไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์จากนั้นสามทุ่มครึ่งไงคุณ
ตำรวจชุดปฏิบัติการนำตัวเสียอ้วนออกมาจากกองบินตำรวจ

เคลื่อนขบวนประกอบด้วยรถตู้รถกระบะแล้วก็รถเก๋งรวมเจ็ดคัน
ออกประตูใหญ่ด้านถนนรามอินทานะครับ
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ของตำรวจ
จอดกันขบวนรถสื่อมวลชนไม่ให้ตามไป

ว่าเพื่อเป็นการควบคุมตัวเสียอ้วนไปสอบสวน
ก่อนที่จะนำตัวไปแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เห็นทางด้านพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

ดังนั้นเดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหวในข่าวเที่ยงไทยรัฐได้
ทีนี้ทางฝากฝั่งของสพนาจอมเทียน

รถของกลางหกคันในคดีนี้

จากสพนาจอมเทียนที่ชนบุรีเนี่ย
มาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อว่าจะเอามาเป็นหลักฐาน

ทำแผนประกอบคำรับสภาพ

ต้องดูแหละถ้าเกิดว่าเสียอ้วนปฏิเสธ

แต่ถ้าเกิดว่าเขายอมรับก็ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะว่าข้อมูลจากเมื่อคืนแถวบริเวณด่านชายแดน
คือเขาก็เหมือนกับมีการบอกนั่นแหละให้ข้อมูลว่า
คือตอนที่ก่อเหตุเสียอ้วนจำอะไรไม่ค่อยได้แน่ชัด
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวรอตรวจสอบเรื่องนี้ต่อด้วยนะคะ